คุณผู้ชมฮะเรามาดูนักท่องเที่ยวอัดคลิปเตือนภัยฮะ
บอกไปเที่ยวตลาดอินโดจีนระวังถูกหลอกเรื่องของการไปซื้อเครื่องเงิน
เพราะตัวเขาเองนะไปเลือกเครื่องเงินเขาอยากได้
เป็นสร้อยสวยดีนะครับแล้วก็โอ้โหเงินแท้เงินแวววาวทางร้านเขาบอกแบบนี้
กว่าบาทแต่พอกลับมาถึงบ้านปรากฏจะลองล้างดู
จะลองล้างสร้อยขัดให้มันเงาวับปรากฏโอ้โหเปลี่ยนสีทันที
คุณผู้ชมไปดูหน่อยเขาก็เลยตัดสินใจนะโพสต์เรื่องนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
แล้วก็ผมสนใจเส้นนี้ฮะ แล้วก็เขาก็ชั่งน้ำหนักชั่งอะไรให้
ซึ่งเป็นน้ำหนักของเงินเลยฮะเงินที่ผมใส่มันคันนะคันแล้วก็ ผมก็เอา น้ำมะขามเปียกมาแช่
แล้วก็เช็ดขัดพอผมแช่เสร็จแล้วผมเช็ดสีเงินมันมันลอกออกหมดเลย
แล้วมันเป็นสร้อยที่แบบเหมือนชุบเงินมาอะไรอย่างนี้ครับ
ยังไงคะเนี่ย เออเนี่ยนะฮะผู้ชายคนนี้อัดคลิปเลยบอกว่าเตือนเลย
สำหรับคนจะไปซื้อเครื่องเงินนะครับในตลาดของฝากชื่อดัง
ริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารแล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่า
วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยผมไปร้านขายสร้อยเงินนะที่ร้านแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
เพราะว่าอยากได้สร้อยเงินจะเอาไปห้อยพระ
เห็นสร้อยราคาสามพันสองอะต่อรองราคาก็เหลือสองพันแปด
น้ำหนักของสร้อยเงินประมาณสองบาทกว่า
ก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะถามกันกับคนขายเนี่ย
บอกว่าสร้อยเงินแท้นะทางนู้นเขาก็ติดป้ายตัวเริ่มบอกว่า

แต่ทีนี้เขากลับมาที่บ้านที่สมุทรปราการ
พบว่าใส่ละคันนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะคุณนะ
คือเอามาใส่ละคันก็เลยเอ๊ะหรือว่าเขาเคลือบอะไรมาหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นสร้อยเงินปลอมเนี่ย
คิดว่าเขาคงเคลือบน้ำยาอะไรมาหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยลองเอาไปแช่น้ำมะขามนะครับ
ปรากฏว่าสร้อยที่คิดว่าเป็นสร้อยเงินมันลอกคุณ
สีเงินมันหลุดลอกออกมา
กลายเป็นสีออกยังไงล่ะคุณ
ด้านแล้วแล้วออกเหลืองแล้ว
นี่ดูสิ เอ๊ะเงินของฉันหายไปไหน
และเงินที่จ่ายไป สองพัน กว่าบาทเนี่ย

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะกับพื้นที่เนี่ย

ที่เข้ามาจับจ่ายในตลาดอินโดจีนนะครับ
เพราะจริงถ้าใครเคยไปก็จะรู้นะ
แถวนั้นเขาจะมีร้านขายเครื่องเงินเยอะนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าร้านไหนเพราะว่าคนโพสต์เนี่ย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตลาดอินโดจีนครับ
เพื่อสอบถามผู้ประกอบการที่ขายเครื่องเงินรายหนึ่งนะ
ไม่ใช่ร้านที่พี่ผู้ชายคนนั้นไปซื้อนะ
ผู้ประกอบการรายนี้อธิบายบอกว่า
เครื่องเงินโดยทั่วไปนะคือถ้าดูด้วยตาเปล่า
ส่วนมากดูไม่ออกหรอกโดยเฉพาะคนที่เป็นคนซื้อเนี่ย
ดูไม่ออกหรอกเครื่องเงินเนี่ยต้องพิสูจน์ฮะ

หากลูกค้าต้องการซื้อเครื่องเงินและได้เครื่องเงินแท้เนี่ย
แนะนำเลยเป็นร้านที่เชื่อถือได้
แต่คนเป็นลูกค้าบอกว่าไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าเครื่องเงินแท้ผมก็เข้าอะ

คุณถ้าเป็นคุณเป็นนักท่องเที่ยวคุณเข้าไปคุณก็นึกว่าเครื่องเงินแท้ไหม
เออคือดิฉันแค่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะร้านไหนที่เชื่อถือได้ดิฉันสังเกตจากอะไรเหรอ
จากอะไรดีอะ อันนี้อันนี้ถ้าเราเป็นลูกค้าเราตัดไปแล้วหนึ่ง

หรือสองพี่เขาแนะนำแบบนี้ถ้าเราเลือกแล้วเราให้ทางร้านค้าตรวจพิสูจน์ให้ก็ได้

หรือไฟลนเหมือนตอนที่ขายทองอะคุณแต่ร้านค้าคงไม่ทำให้เอาไฟลนอะนะ
เพราะว่าเครื่องเงินเขาจะเสียหายถ้าลูกค้าไม่ซื้อนะนี่นะครับ
ก็แต่ถ้าแน่นะลองบอกบอกพ่อค้าแม่ขายเนี่ยบอกว่าพี่มีน้ำยาอะไรพิสูจน์ไหม
น้ำมะขามเปียกก็ยังดีพี่ลองขัดให้ผมดูหน่อยนะ ดิฉันกลัวกลัว
ว่าถ้าเกิดว่าเดินไปหาพ่อค้านี่ของจริงป่ะเนี่ยไหนพิสูจน์ให้ดูซิ
ไปเลยไปเลยไปซื้อร้านอื่นถ้าไม่เชื่อว่าเป็นของจริงอย่างนี้ทำไง
นั่นสิหรือว่าจะซื้อแล้วเลือกแล้วนี่มีน้ำยาพิสูจน์ไหม
โอ้โห เดี๋ยวเขาจะ ว่าไม่เชื่อใจอีกมันยาก เหมือนกันเนาะ
แต่อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปตรวจสอบนะ
ดูคุณภาพของสินค้าของผลิตภัณฑ์เพราะว่าซื้อมาก็ไม่ได้ถูกนะ